พ่อของน้องเปียโน

ที่ก่อเหตุทำร้ายลูกตัวเองจนเสียชีวิต
เจอศพในไร่มันสำปะหลังแถวบ้านที่นครสวรรค์
เมื่อวานนี้ไปได้ตัวที่ชนบุรีนะฮะ

ตัวจากชนบุรีกลับมาส่งที่สพลาดยาวท้องที่เกิดเหตุที่นครสวรรค์
มาถึงช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมา ค่ะ

นายรณชัยบอกว่าผมไม่ได้ฆ่าลูก
ยืนยันเลยว่าไม่ได้ฆ่าจริง

แล้วเจอผีที่ไร่มันสำปะหลังแถวบ้านอืมเป็น
ผู้หญิงแก่ก็เลยวางลูกทิ้งเอาไว้วิ่งหนีผี
มารู้อีกทีเอ้าลูกเสียชีวิตได้ยังไง
นี่เป็นภาพตอนที่คุมตัวกลับมาเมื่อคืนนะฮะ
สพลาดยาวที่นครสวรรค์ท้องที่เกิดเหตุเจ้าของคดี
นำตัวนายรณชัยมาถึงโรงพักเนี่ยนะฮะ
คือนายรณชัยยังพูดเหมือนเดิมนะครับ
คือลักษณะวกวนพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
แล้วยังยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ได้ฆ่าลูกนะ
ตอนนั้นถูกผีหลอกตกใจกลัวผี
วางลูกทิ้งเอาไว้ในไร่มันสำปะหลังแล้วก็วิ่งหนีไป
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะ พี่พูดอธิบายได้นะ พี่อธิบายได้ค่ะ

อะไรขึ้นครับรูปหล่อ
ผีหลอกครับแล้วก็แยกทางกันแล้ว

ไม่ได้เสพไม่ได้อะไรนะครับ อยากจะ

โน เอ่อ เสียใจครับ

ได้เขียนจดหมายไปขู่ฆ่าสมาชิกในครอบครัวไหม

ฝังถังแก๊สทำไมอะ

เจมส์คะแล้วน้องเปียโนอยู่ในสภาพดินเปื้อนหน้าได้ยังไงคะเราจำได้ไหม
จับไม่ได้ไม่รู้อะไรเลยเจอผีหลอกผมก็หนีมา
เขาก็ตัดสินให้ผมไม่ได้เป็นคนฆ่าแล้วด้วย

แต่ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะฮะที่จะให้การยังไงก็ได้
คือในมุมหนึ่งน้องเปียโนลูกสาวของนายรณชัยอายุเพิ่งสามขวบก็เสียชีวิตแล้วด้วย
ไม่สามารถมามาบอกอะไรได้อยู่แล้วเพราะว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
แล้วก็ยังเด็กเหลือเกินด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้น ตั้งแต่ คืนสามมกราคมนะครับ
นายรณชัยนะครับอุ้มลูกสาวน้องเปียโนวัยสามขวบออกจากบ้านแล้วก็วิ่งไปทางไร่มันสำปะหลัง

แล้วก็หากันไม่เจอสุดท้ายไปตามชาวบ้านมาช่วยหาเนี่ย
อยู่ที่ไร่มันสำปะหลัง
แล้วก็มีดินอุดอยู่ที่ปากเสียชีวิตไปแล้ว
ส่วนลูกชายของคุณย่าน้องเปียโน
คือนายรณชัยก็ขี่จักรยานยนต์หนีไปแล้วเมื่อวานก็ไปตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ
วันนี้ตำรวจนะฮะ วันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
ตำรวจเนี่ยคุมตัวไม่ใช่คุมตัวฮะเชิญนะฮะเชิญ
เชิญลุงหนองลุงหนองอายุหกสิบปีนะครับชื่อจริงชื่อนายสนองปานนท์
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ และเป็นลุงแท้ๆของนายรณชัยที่เป็นผู้ต้องหา
ซึ่งนายรณชัยเนี่ยนับถือลุงหนองที่เป็นลุงแท้เหมือนกับเป็นพ่อ
แล้วก็ไว้ใจมาก ตำรวจเชิญลุงหนอง เนี่ยที่นักข่าวกำลังสัมภาษณ์อยู่ใส่แมสสีฟ้าเนี่ยนะฮะ
ตำรวจให้ลุงหนองมาช่วยพูดจาเจรจาเกลี้ยกล่อมแล้วมาช่วยสอบถามนายรณชัยหน่อย
เพราะว่านายรณชัยยังปฏิเสธเสียงแข็งตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว ว่าไม่ได้ฆ่าลูกไม่ได้ฆ่าลูก
แต่ก็พูดจาวกไปวนมานี่ลุงหนองนะฮะยืนคุยกับหลานชายคือรณชัยเนี่ย
ลูกกงของห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสภ.ลาดยาวที่นครสวรรค์
หลังจากคุยกับหลานชายเสร็จนะครับลุงหนองบอกกับสื่อมวลชน
บอกว่าปกติรณชัยหลานชายเนี่ยเป็นคนนิสัยดีมากนะ
พูดจาเรียบร้อย ไม่ได้ก้าวร้าวรุนแรง ไม่เคยก่อเหตุอะไรที่ไหน
ส่วนเรื่องการใช้ยาเสพติดยอมรับว่าหลานชายเคยติดยาเสพติด
ตอนไปทำงานที่กรุงเทพ จนมีอาการทางจิตประสาท
แล้วพอกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยที่นครสวรรค์ลุงหนองบอกลุงหนองนี่แหละ
ก็คอยช่วยดูแล นะพาไปบำบัดพาไปรักษาพาไปรับยากิน
เรื่องของอาการทางจิตประสาทคอยถามตลอดว่ากินยาหรือยัง
วันนี้กินยาหรือเปล่า รณชัยก็ตอบทุกครั้งว่ากินแล้ว ค่ะ
แต่ลุงหนองบอกลุงว่าคนที่กินยาทุกวันเนี่ยอาการมันไม่กำเริบแบบนี้นะ
ไม่น่าจะเป็นแบบนี้ นี่ฮะ
เพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเขากินยานะ เขาจะเป็นคนที่อารมณ์ดีมาก
เห็นว่าคุณลุงก็เป็นคนไปรับยามาให้ผู้ต้องหา ไม่ครับ

เขาก็ตามก่อนที่แกจะทำลงไป
บอกได้เลยแกน่าจะเสพ

คือลุงหนองก็มองไปทางเรื่องของอาการทางจิตประสาทที่เป็นอยู่ที่สืบเนื่องมาจากเรื่องของการเคยเสพยาเสพติดนะนะ ค่ะ
โอ้แต่นี่ก่อเหตุจากนครสวรรค์นี่ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปถึงชนบุรีนะ ไกลนะคะ
ไปตลอดรอดฝั่งได้ยังไงเนี่ยตำรวจไปตามเจอเมื่อวานนะฮะอืม

คือมีพลเมืองดีเนี่ยเขาดูข่าว แล้วเขาจำได้ ค่ะ
เขาก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบหน่อยก็ไปจับได้ที่ปั๊มน้ำมันนะฮะ
ทุกผู้ชมครับจำได้ไหมฮะเมื่อวานนี้ที่ทาง หลานชายของนายรณชัยผู้ต้องหาเนี่ย
ให้ข้อมูลนะครับบอกว่านายรณชัยเนี่ยเคยเขียนจดหมายเป็นชื่อของคนในครอบครัวหลายคน
แล้วก็มีชื่อของน้องเปียโนที่เป็นลูกสาวตัวเองด้วย บอกว่าจะฆ่ายกครัว

โดยมีชื่อต่างเอาไว้ พอเขาเจอจดหมายกันเขาก็ไปเผาทิ้ง แล้วภรรยานายรณชัยบอกว่ายังไปเจอถังแก๊สเนี่ย
ถูกเอาไปฝังเอาไปแอบไว้หลังบ้าน

เหมือนกับรณชัยสามีเนี่ยเตรียมการจะใช้ถังแก๊สเนี่ยมาก่อเหตุฆ่าคนในบ้านหรือยังไร

ภรรยานี่อยู่ด้วยไม่ได้ต้องขอแยกทางไปนะฮะ

แต่รณชัยเขาอยู่ที่บ้านแล้วก็น้องเปียโนเนี่ยคุณย่าเขาจะเลี้ยง

คุณย่าบอกไม่เคยปล่อยหลานห่างตัวเลยเพราะว่าก็กลัวกลัวหวั่นลูกชายตัวเองเหมือนกัน
แต่กลางดึกคืนวันนั้นสามมกราคม

รณชัยมาปลุกบอกช่วยไปดูท่อปลาปลาอะไรท่อน้ำอะไรที่บ้าน

น้ำแตกให้แม่ไปดูให้หน่อยแม่ก็อารมณ์แบบสลึมสลือตื่นมา

รณชัยเห็นอีกทีอุ้มลูกออกหลังบ้าน

วิ่งตามไม่ทันไปตามชาวบ้านมาช่วยดูเนี่ย

คือจดหมายฉบับนั้นเนี่ยมันมีชื่อของ
คุณฮายอาภาพรนครสวรรค์นักร้องลูกทุ่งชื่อดังด้วยนะฮะ

คือเนี่ยเราก็พยายามสอบถามลุงหนองนะ
ที่เป็นลุงแท้ของนายรณชัยว่าเอ๊ะตกลงยังไง
ทำไมไปมีชื่อของ คุณฮายอาภาพรนครสวรรค์เขาได้
ลุงหนองบอกว่ารณชัยเนี่ยเขาเป็นหลานของคุณฮายอาภาพรนครสวรรค์นะ

แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาจะนับผู้ต้องหาเป็นญาติหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ลุงหนองก็ไม่ทราบแต่มีศักดิ์เป็นหลานกันนะ

เพราะว่ารณชัยเนี่ยญาติอีกคนนึงก็บอกกับเราว่าเขาเป็นหลานจริงความจริงเป็นหลานแท้ด้วย
เพราะแม่ของรณชัยเนี่ยมีศักดิ์เป็นพี่สาวของคุณฮายอาภาพรนครสวรรค์

แต่ไม่รู้ว่ามีศักดิ์เป็นพี่สาวหรือว่าเป็นพี่น้องกันแท้

อาจจะเป็นญาติญาติเครือญาติมีศักดิ์เป็นพี่สาวก็ได้ แต่เรื่องรายละเอียดในจดหมายที่บอกรณชัยเขาเขียนชื่อคนในครอบครัวไว้
รวมทั้งชื่อคุณฮายเนี่ย แล้วบอกจะฆ่าให้หมดเนี่ยทั้งครอบครัวเนี่ย คือญาติคนอื่นๆเขาบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่ามันเป็นยังไงจดหมายเขียนแบบไหนยังไงรู้แต่จากที่แม่ของรณชัยเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง
เพราะพอเจอจดหมายกันเนี่ยเขาก็เผาทิ้งกันแล้ว
ท่านผู้ชมครับช่วงสายวันนี้นะฮะมีพี่ชายคนโตของผู้ต้องหานะครับ
ชื่อ นายนพดลนะครับมาเยี่ยมน้องชายที่สพลาดยาว
หลังจากเข้าไปเยี่ยมน้องชายเสร็จพี่ชายบอกว่าก็อยากจะมาดูหน้าน้องนั่นแหละ
จะมาดูอาการหน่อย พอไปเห็นน้องในห้องคุมตัวผู้ต้องหา
ที่อยู่ด้านในลูกกรงนี่ก็สงสาร ตอนนี้ในครอบครัวเศร้ากันหมด
โดยเฉพาะการต้องสูญเสียหลานสาวก็คือน้องเปียโนวัยสามขวบ
พี่ชายเชื่อว่าที่น้องชายก่อเหตุเนี่ยนะ เป็นเรื่องจริงคงจะฆ่าลูกสาวของตัวเองจริง
เพราะน้องชายใช้ยาเสพติดติดยาเสพติดมานานหลายปีแล้ว

นิวัฒน์ พิพัฒนสิริรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
แถลงความคืบหน้าคดีนี้บอกว่าหลังจากคุมตัวนายรณชัยได้ในพื้นที่ชนบุรี
ก็คุมตัวมาส่งที่สพลาดยาวท้องที่เกิดเหตุมาถึงเมื่อคืนที่ผ่านมา
ผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธนะครับโดยอ้างว่าอุ้มลูกออกมาจากห้องนอนในบ้าน
เพราะถูกผีหลอก แล้วก็พาลูกวิ่งหนีไปที่ไร่มันสำปะหลัง
แล้วก็ไปเจอผีอีกก็เลยวางลูกทิ้งเอาไว้แล้วตัวเองก็วิ่งหนีไปอีกทางนึง
ไม่รู้เรื่องการเสียชีวิตของลูกสาว แต่ตำรวจบอกว่าไม่เชื่อนะฮะ
เพราะมีพยานปากสำคัญก็คือแม่ของนายรณชัยที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็วิ่งตามไปติดติดที่นายรณชัยวิ่งอุ้มลูกสาวหายไปในความมืดในไร่มันสำปะหลัง
แล้วก็ชาวบ้านที่มาช่วยตามหาจนไปเจอเด็กเสียชีวิตในสภาพมีดินเนี่ยอยู่ในจมูกแล้วก็ในปาก
อุดปากอุดจมูกเอาไว้
ผลการชนะสูตรศพของน้องเปียโนนะครับ แพทย์ระบุว่ามีดินอยู่ในจมูกและปาก
และเสียชีวิตเนื่องจากการขาดอากาศหายใจ
ซึ่งตำรวจบอกว่า พยานแล้วก็หลักฐานต่าง
มีน้ำหนักเพียงพอในการแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับนายรณชัย

คำถามก็คือตกลงแล้วเนี่ยทำไปเพราะอะไร คลั่งยาหลอนยาเสพติดหรือเปล่า

ท่านผู้ชมครับตำรวจบอกว่าผลการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของนายรณชัยนะฮะ
การตรวจเบื้องต้นนะครับไม่พบสารเสพติดนะฮะ ค่ะ
คาดว่าอาจจะเป็นช่วงของการทิ้งช่วงระยะเวลากว่าจะตามเจอตัวด้วย

นี่นะฮะส่วนเรื่องของการดื่มเหล้าดื่มเบียร์
ผู้ต้องหายอมรับว่าดื่มติดต่อกันหลายวัน
ประวัติการรับยาทางจิตเวทมีการเข้ารับการรักษาจริง
แต่จะเป็นเพราะผลจากการกินยาไม่ต่อเนื่องหรือไม่
ต้องให้แพทย์เนี่ยตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ยังไม่มีการนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
เนื่องจากผู้ต้องหายังให้การภาคเศษนะฮะ
ต้องรอสอบสวนขยายผลอย่างละเอียดอีกครั้ง
ชุดสืบสวนให้ข้อมูลว่าหลังจากที่ก่อเหตุแล้ว
ตอนที่วิ่งหนีไปที่ว่าบอกวางลูกทิ้งเอาไว้แล้วก็วิ่งหนีผีไป

นายรณชัยนะครับขี่จักรยานยนต์ไปแล้วก็มีเงินสามร้อยบาทติดตัว
ก็เอาไปเติมน้ำมันรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่ไปชนบุรี
อ้างว่าจะไปหาแฟนที่อยู่ที่ชนบุรี
แล้วพลเมืองดีเขาแจ้งเบาะแส เขาดูข่าวแล้วเขาเห็นเขาจำได้
ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบแล้วก็เจอตัวแล้วก็ควบคุมตัว
ตอนที่คุมตัวอยู่เนี่ยนะฮะตำรวจนำภาพของน้องเปียโนลูกสาวของนายรณชัยไปให้นายรณชัยดู
ตำรวจบอกผู้ต้องหานี่เห็นรูปของลูกสาวนี่อึ้งไปเลยนะฮะ

อึ้งแล้วนิ่งเงียบไปเลยไม่พูดไม่จา
ส่วนตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาในห้องคุมตัวผู้ต้องหาที่สภ.ลาดยาว ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนมีอาการกระสับกระส่ายตลอดเวลา
เมื่อช่วงบ่ายตำรวจคุมตัวนายรณชัยไปตรวจเลือดนะครับเพื่อหาสารเสพติดในร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะ
เพราะผลเบื้องต้นเนี่ยไม่พบสารเสพติดนะครับ เดี๋ยวรอผลอย่างละเอียด หลังจากนั้นก็คุมตัวมาคุมขังต่อที่สภ.ค่ะ ลาดยาว จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับข้อหาที่แจ้งก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
นี่ช่วงที่คุมตัวกลับมาหลังจากนำไปตรวจเลือดเพื่อหาสารเสพติดอย่างละเอียดเนี่ย นายรณชัยก็ยังยืนยันอยู่นะ นักข่าวไปถามนี่ก็ยังยืนยันบอกไม่ได้ฆ่าลูก อ่าแล้วก็ไม่เครียดอะไรด้วยแค่ปวดหัวอยากนอน แล้วอยากฝากบอกครอบครัวว่าเสียใจ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
นี่ฮะ